สวัสดีครับกีฬาในช่วงเที่ยงนะครับไปดูความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
ก็เป็นสนามสามแล้วก็เป็นสนามสุดท้ายที่ลุ้นเข้ารอบเลยนะครับ
แม้ว่าเกาหลีใต้นั้นจะยังไม่ชนะใครในรายการนี้แล้วก็เก็บได้เพียงเซตเดียวเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ
เพราะเกาหลีใต้นั้นตีบอลไม่หนักแต่ว่าเล่นบอลค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ
โดยจะมีการประชุมทีมศึกษาเกมของเกาหลีใต้ที่แพ้ตุรกี หนึ่งต่อสาม เซต
ซึ่งเป็นเกมที่ดีที่สุดของเกาหลีใต้ในรายการนี้นะครับ
ส่วนทางชมพู่พรพันธ์เกิดปราดกัปตันทีมก็บอกนะครับว่าร่างกายของทีมนั้นฟื้นตัวได้เร็ว
ส่วนเรื่องของสนามส่วนตัวนั้นมองว่าไฟสนามนั้นน่าจะสว่างกว่านี้ครับ
ก็ดีค่ะ ทุกคนก็ปรับสภาพได้เร็วขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันต้องปรับแก้ไขมากๆ เพราะว่าดูจากสถาน สถานการณ์แล้วก็สภาพร่างกายของแต่ละคน ซึ่งทุกคนก็เหมือนกับ กลับมาฟื้นได้เร็วมากๆเลยค่ะสำหรับ ความรู้สึกวันนี้ก็ สนามก็อาจจะต้องปรับเรื่องไฟนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วไฟจะต้องเปิดเยอะกว่านี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหามาก
ค่ะ เพราะว่าวันจริงก็เขาจะปิดด้านนอกแล้วก็สว่างแค่ในสนาม ย้ำโปรแกรมสนาม สาม ที่บัลแกเรียนะครับ

แล้วก็วันที่สามกรกฎาคมครับ
พบกับอิตาลีเวลาสองทุ่มครึ่งเช่นกันครับ